ไปหาดูอะไรที่มันสวยๆ งามๆที่ มัน สดชื่นเออให้ มันดูเบิกบานใจ กันหน่อยดีกว่า เจริญหู เจริญตาเออจ้ะ ครับ
ไปดูดอกไม้ค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้หน้าหนาวแล้วอากาศก็ดีนะ
ดอกไม้ก็เบ่งบานสะพรั่งค่ะไปดูดอกดาวกระจายที่ตอนนี้บานกระจัดกระจายทั่วพื้นที่ที่
อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีกันค่ะรับรองว่าสวยจนคุณไม่อยากจะไปไหนแน่นอน
ได้เลยแอดน้ำยืนออนซอนน้ำยืนแน่นอนแล้วก็มีคนมาออนซอนมีคนมาชื่นชมความสวยความงาม
ที่ทุ่งดอกดาวกระจายแห่งนี้แล้วเขาแต่งตัวมาสวยงามเนอะ ดิฉันว่าน่าจะไปทัวร์กระถินมานะ
ช่วง นี้ไง ช่วงนี้ ทำบุญกฐิน ใช่ไหม ช่วงนี้หน้ากฐินด้วยนะ จริงๆแล้วชาวบ้าน พื้นที่ภาคอีสานเขาก็แต่งประมาณนี้
เสื้อแขนกระบอกผ้าถุงผ้าไทยก็ว่ากันไปแล้วมีสบายสวยงาม
ใช่แล้วก็เป็นเสน่ห์นะเป็นเอกลักษณ์นะ
ทั้งเครื่องแต่งกายทั้งพื้นที่สวยดอกไม้สวยแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ใครอยากจะไปถ่ายรูปสวยไปกันได้นะ
ที่ออนซอนน้ำยืนอยู่บริเวณริมถนนวิสูตรโยธาพิบาล
ถนนเนี่ยก็ตัดผ่านเส้นทางน้ำยืนเดชอุดม
ตำบลบุเปื่อยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
พื้นที่ที่ปลูกดอกดาวกระจายเนี่ย
มีระยะทางกว่าสองร้อยเมตรเลยนะ
คือมองไปทางไหนก็จะเห็นดอกดาวกระจายเบ่งบาน
พึ่งกำลังมาตอมโอ้โหคนขับรถผ่านเนี่ยต้องจอดอะ
จอดแวะถ่ายรูปแบบไม่ขาดสายเนี่ยแล้วคุณจะดู
คุณจะแบบถ่ายช้อนขึ้นไปบนฟ้าให้ดอกไม้มันตัดกันก็สวย
ถ่ายจากมุมสูงลงมาก็สวยเห็นไหมคะ
เลือกเอาได้เลยมุมไหนก็งดงามจริง
และนะคุณผู้ชมถ้ามองไปไกลนะคะ
สุดลูกหูลูกตาทอดยาวไปตามพื้นที่ของดอกดาวกระจาย
มองไปเนี่ยคุณจะเห็นภูเขา สามสี่ ลูกรายล้อมเป็นชั้นๆสลับซับซ้อนกันอยู่ด้วย
นี่เห็นไหมเห็นไหมไกลสุดลูกหูลูกตานู่น อ๋อตรงนู้นเลย
โอ้ยเดินไปก็ถึง ค่ะ เดินไปคุณเดินไปนะ จะเดินไหม
คุณเดินนะ มันเหมือนใกล้เวลาเรามองวิวมันจะเหมือนใกล้คุณนึกออกไหม ก็ดูเหมือนมันใกล้
แต่ว่าพอไปอยู่สถานที่จริงเมื่อไหร่จะถึง
เอาจริงนะดิฉันเคยไปเวลาไปขึ้นเขา เป็นไง
ชาวบ้านที่เป็นไกด์ไกด์ชาวบ้านไกด์ท้องถิ่นบอกว่าเดินไปนิดเดียวเนี่ยตรงนู้น
แล้วก็โอเคสู้ เดินไปสักพักไหนคะนั่นไงทางเข้าอยู่ตรงนั้น
เดินไปอีกสักพักนึงนี่สองโลแล้วนะคะ อยู่ ตรงนี้เองเนี่ยจะถึงเห็นไหมนะถามอยู่แบบเนี้ย
ถามอยู่ประมาณสักกี่รอบได้ สามรอบยังไม่ถึงเลยคุณเดินไปแล้วห้าโลค่ะทางเข้า
เรียกว่ากว่าเราจะไปถึงที่หมายปลายทางที่สวยงามบางทีเรา ก็ต้องอดทน นะ ที่จะไปชมความสวยงามกันหน่อยนะ จ๊ะ ค่ะอืม ใช่ เออค่ะ